กรณีตอนนี้ครับคำวิจารณ์ของสวเนี่ยก็คือพร้อมที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
ตรงนี้มีมุมมองยังไงบ้างไหมครับจาก ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มันจะต้องเกิดขึ้นจากการปรึกษาหารือร่วมกัน เชื่อเหลือเกินว่า
คนที่เป็นสวนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องฟังอย่างรอบด้านแล้วก็ตัดสินใจนะครับ
ว่าใครเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เสียงส่วนใหญ่เห็นกันอย่างไร
ประชาชนเห็นอย่างไรผมเชื่อเหลือเกินว่าสวนั้นจะตัดสินใจ
ไปตามความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญ และหัวใจสำคัญที่สุดของ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นเนี่ย กำหนดไว้ว่าสวเนี่ย เข้ามาในระยะเปลี่ยนผ่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยกันประคับประคองถ่วงดุล
ระหว่างการเลือกตั้งกับฝ่ายความมั่นคงให้เกิดความพอดี
เพื่อให้ประชาธิปไตยเนี่ยขับเคลื่อนไปในระยะเปลี่ยนผ่าน และภารกิจอันสำคัญอันหนึ่ง
ซึ่งรัฐธรรมนูลกำหนดไว้ก็คือ จะต้องมาทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศ
เร่งรัดติดตามตรวจสอบ มิได้หมายความว่ามาทำหน้าที่
เพียงแค่ภารกิจอย่างที่สวเคยเป็น
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าสวชุดนี้
จะต้องทำภารกิจของการปฏิรูปให้สำเร็จและก็เป็นมรรคเป็นผลครับ
แต่ตอนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยค่ะกับการตั้งสวชุดนี้ดูเหมือนเป็นสภาพี่น้องสภาผัวเมียหรือสภาที่แบบว่าได้มาแล้วก็หน้าเดิมๆประมาณนี้ค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยที่มีทั้งฝ่ายค้าน
และก็ฝ่ายรัฐบาลคือเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ก็จะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาจากการเลือกตั้งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์
มาจากการผสมผสานก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์
มาจากคอสชก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์

ประชาชนเห็นด้วยกติกาอย่างนี้

ผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์
การทำงานของสวครับ

ผมว่าทั้งหมดเวลาเราทำงานเนี่ย
มันคงไม่ได้ทำงานกันแบบ

มันจะต้องทำงานแบบในลักษณะที่

ทำงานให้มันเป็นเอกภาพ
ถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิด

ผมว่าพลังมันก็จะไม่เกิด

แต่ปกติในการทำงานทุกครั้งทุกที่มันก็ต้องอาศัยเสียงส่วนใหญ่
มันก็ต้องเปิดจากการปรึกษาหารือกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามครับ
ว่าสวอาจจะมีรูปแบบว่าจะให้ลงมติกันว่าเสียงข้างมากในส
จะเลือกใครแล้วก็ให้เลือกคนเดียวกันทั้งหมดเนี่ยฮะ
อันนี้ยังผมยังไม่ทราบนะครับเพราะยังไม่ได้คุยและไม่ได้ปรึกษาหารือกันเลย
แต่สุดท้ายมันจะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบ ยกมือโหวตคนคนเดียวหรือเปล่าคะ
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ปรึกษาหารือกันนะครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมตอบมาตั้งแต่ต้นแล้ว
สวนั้นจะต้องทำภารกิจนี้เพื่อประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะโหวตให้ใครนั้นก็นั่นหมายความว่า
เป็นความเห็นพ้องต้องกันของเสียงส่วนใหญ่ครับ
ผมว่าผลงานนั้นจะจะเป็นตัวสร้างความเชื่อมั่นนะครับ
เพราะว่าไอ้การถูกกล่าวหาการโจมตีอย่างที่ผมบอกแล้วเป็นเรื่องปกติ
แต่ผลงานที่ออกมาการทำงานที่ออกมาต่างหากเล่า
จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าถูกครอบงำนะฮะหรือเปล่า
ผมยังไม่ทราบในรายละเอียดนะฮะยังไม่ได้ทราบรายละเอียดจริง
นะครับ
หลายๆคนเป็นการต่างตอบแทนนะคะหลังจากที่เคยช่วยกับคสชไว้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเวลาคนพิจารณาคัดเลือกเนี่ยเขาก็คงจะต้องดูจากคนนั้นเนี่ย
ไม่ว่าจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนอะไรก็แล้วแต่นั้น
มีความรู้มีความสามารถหรือเปล่า
แต่ถ้าจะตอบแทนแล้วเป็นคนไม่ได้มีความรู้ไม่มีความสามารถ
ผมว่าอย่างนี้มันก็น่าวิพากษ์วิจารณ์
แต่ถ้าตอบแทนแล้วเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ

ของคนทำงานเนี่ยเขาก็ต้องเอาคนที่ในลักษณะที่รู้ใจและทำงานไปด้วยกันได้
อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในสภานั้น
โอเคนะ ยัง

อยู่ในขั้นตอนรายงานตัวยังไม่ได้ ยังยังยังไม่ได้มีการนัดอะไรกันเลยครับ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นลีลาปกติของฝ่ายที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ

ยังไงก็แล้วแต่เพราะว่ารัฐธรรมนูลมันกำหนดไว้
กลไกมันกำหนดไว้ก็ต้องว่าไปตามรัฐมนูล
เพราะถ้าจะปิดสวิตช์นี่มันต้องปิดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการโหวตประชามติแล้ว
เมื่อประชามติผ่านมันก็ต้องสวิตช์ของมันก็ต้องเดินต่อไปตามปกติครับ